ค่ะคุณผู้ชมปิดท้ายกันบ้าง
พาไปดูภาพหาดูยากนะคะ
มังกรโคโมโดเขาสู้กัน

คลิปปิดได้ดุดันมากจะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ
สิ ลีลาไงลีลานี่
แต่มันคนละตัวกับที่สวนลุมนะคะ

ใช่แล้วมันก็จะมีพิษที่น้ำลายมันคือมีเชื้อโรคแหละ
มันกัดให้เป็นแผลแล้วมันเดิน ตามมันเดิน ใช่

แต่เขาเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายนะคะ

ใช่ค่ะนี่โหนี่มีน้ำลายออกมา
นี่นึกถึงแบบภาพยนตร์แบบกอซิล่าอะไรแนวนี้เลยนะคะ

เมื่อกี้อย่าเรียกว่าหยด เรียกว่าพ่นดีไหมคะ
หรือว่าบางทีก็ไม่ค่อยดุเดือดเท่าไหร่มีความรัก

ใช่เพราะว่าเวลาเห็นสัตว์ทำอะไรลักษณะแบบนี้

เคลียร์กัน สุดท้าย ไม่แน่ใจนี่ค่ะแต่ว่าที่เอามาให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ในการถ่ายทำที่มันได้มุมใกล้ขนาดนี้
ไซส์ใหญ่ยักษ์น้ำหนักเกือบร้อยกิโลกรัมต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายอย่างนี้นะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ย กล้องมันใกล้กับ ตัวสองตัวนี้มากนะคะก็
โอ้โหถึงกับเป็นเจ้ายุทธจักรกันเลยทีเดียว ปัดกล้องทิ้งไปนะคะนี่ไงนี่ไง
ใช่เออจริงนะคะโอ้โหสอดรับกันเป็นการเต้นลีลาด
นี่แหละเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะรินจาประเทศอินโดนีเซียนะคะ